คุณผู้ชมพาไปดูซากุระเมืองไทยนะคะ
หรือว่าซากุระเมืองไทยที่กำลังออกดอกสีชมพู

อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ที่นี่นี่ก็ถือว่าเป็นอุโมงดอกไม้ที่งดงาม

เพื่อให้ประชาชนทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยเนี่ย
ไปเดินชมความงามแล้วก็ไปถ่ายรูปกันได้อย่างสวยงาม
พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกับคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์กันเลยค่ะ
สายลมเย็นพัดผ่าดอกชมพูพันทิพย์สีหวานร่วงหล่นจากต้น
โปรยปลายเหมือนสายฝนสีชมพู
บรรดานักท่องเที่ยวต้องรีบหยิบกล้องขึ้นมาแชะภาพเก็บไว้
บรรยากาศสวยงามแบบนี้ไม่ต้องไปหาชมไกลถึงต่างแดนค่ะ
เพราะที่ถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์
ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
มีต้นชมพูพันทิพย์มากกว่า สองร้อย ต้น
บานสะพรั่งอวดความงามอยู่เต็มสองฝั่ง
ทำให้ถนนสายนี้กลายเป็นถนนสีชมพูหวานตระการตา
ชมพูพันทิพย์หรือเรียกอีกชื่อว่าตาเบบูย่า
เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบปลูกมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ
จะออกดอกเบ่งบานสวยงามแบบนี้ทุกปี
โดยปีนี้ออกดอกมาให้ชมกันค่อนข้างเร็วค่ะ
อุโมงค์ต้นชมพูพันทิพย์ที่ผลิดอกบานสะพรั่งนี้นะคะ
ปีหนึ่งจะมีให้เห็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ
เพราะชมพูพันทิพย์จะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของทุกปีค่ะ
และปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาถ่ายภาพความสวยงามนี้มากเป็นพิเศษค่ะ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากทยอยเดินทางมาชมอุโมงค์ชมพูพันทิพย์ตลอดทั้งวัน
บ้างก็มากันเป็นครอบครัวมานั่งพักผ่อนชมความงามของดอกไม้ บ้างก็มาเป็นคู่ หรือมาเพื่อถ่ายภาพสวยๆโดยเฉพาะก็มีค่ะ
อย่างหนูน้อยคนนี้คุณแม่พามานั่งถ่ายภาพท่ามกลางกลีบดอกชมพูพันทิพย์ที่ร่วงหล่นบนพื้น น่ารักจนใครหลายคนเห็นแล้วต้องอมยิ้มเลยค่ะ
ก็มาถ่ายรูปอะค่ะมาดูต้นชมพูพันทิพย์ค่ะ
ครับมากับเพื่อนตั้งใจมาแบบดูบรรยากาศอ่าที่แบบเราไม่เคยเห็นเนอะมันคล้ายๆแบบที่เชียงใหม่อะไรเงี้ย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อำนวยความสะดวกปิดเป็นถนนคนเดินไม่ให้รถวิ่งผ่านตลอดระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร เพื่อให้ผู้คนมาชมดอกชมพูพันทิพย์ถ่ายภาพสวยๆบนถนนสีชมพูเส้นนี้กันอย่างเต็มที่ค่ะ
สำหรับใครที่อยากมาแชะภาพสวยๆกับชมพูพันทิพย์อย่ารอช้า ปีนี้จะปิดถนนให้เข้าชมได้ถึงวันที่ หก มีนาคมค่ะ เข้าชมได้ตลอดทั้งวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน